นั่นก็คือคู่รักทรหดอดทนคู่นี้นะคะ
น้องนิวเคลียร์แล้วก็คุณเพชรจ้านั่นเองค่ะ
ลั่นวาจาเอาไว้แล้วนะคะตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็ไม่ผิดหวังเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมา
ดีเจเพชจ้าปฏิบัติภารกิจคุกเข่าขอฝ่ายหญิงแต่งงาน
พร้อมกับข้อความหวานด้วยว่า

เจ้าหญิงขับกล่อมให้งานทวีความโรแมนติกขึ้นไปอีก
แล้วก็ไม่ต้องเดาให้ยากนะคะว่างานนี้

อยู่ร่วมโมเมนต์สุดประทับใจกันเพียบนะคะ
แล้วก็พากันโพสต์ลงในภาพวินาทีสุดแสนประทับใจเนี่ยแหละ